พูดถึงวาเลนไทยเขาจะให้นิยมให้อะไรกันคะ?
ดอกไม้เอ่ยช็อกโกแลตเอ่ยตุ๊กตาเอ่ยของขวัญเอ่ย

คือตอนนี้ชาวสวนที่ปลูกกุหลาบเองบอกว่าเจอปัญหาเยอะเหลือเกิน
จากเดิมที่เคยปลูกประมาณสักสี่สิบไร่ก็ลดลงมาเหลือสองไร่
ที่ทำแบบนี้เพราะว่าหันมาแปรรูปค่ะ
กุหลาบสดไปเป็นกุหลาบโหลแก้วแทน
แล้วคนก็นิยมมากกว่าด้วยเพราะว่ามันเก็บไว้ได้นานนะคะ
ติดตามพร้อมกันจากคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ
กุหลาบในโหลแก้วจากไร่ปฐมเพชรอำเภอพบพระจังหวัดตาก
สวยงามสะดุดตาที่เห็นนี้เป็นกุหลาบของจริงนะคะ
เทคนิคการสตาร์ฟกุหลาบจริงเอาไว้
เพื่อให้กุหลาบช่อนี้อยู่ได้นานกว่าปกติหลายปี
อย่างโหลนี้ถูกสตาร์ฟเอาไว้นานกว่า สิบสาม ปีแล้วค่ะ
จุดเริ่มต้นของธุรกิจนี้มาจากปัญหาของการทำสวนกุหลาบ
ที่มีทั้งเรื่องแรงงานที่ขาดแคลน
การเก็บเกี่ยวและจัดส่งต้องทำให้เสร็จภายในหนึ่งวัน
เป็นข้อจำกัดที่สำคัญทำให้เจ้าของสวน
คิดหาแนวทางต่อยอดจนกลายมาเป็นกุหลาบโหลแก้วที่เห็นนี้ล่ะค่ะ
ในอดีตนะคะที่ไร่ปฐมเพชรอำเภอพบพระจังหวัดตากที่นี่นะคะ
จะปลูกกุหลาบถึง สี่สิบ ไร่ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันนะคะปลูกเพียงสองไร่อย่างที่เห็นนี้นะคะ
เนื่องจากว่าทางไร่ได้หันมาทำกุหลาบแปรรูปมากขึ้น
ส่วนรายได้ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากค่ะ
เมื่อเทียบรายได้จากสวนกุหลาบ สี่สิบ ไร่เหลือเพียง สอง ไร่
ชาวสวนยอมรับว่ารายได้ไม่ต่างกัน
อยู่ที่หลักแสนต่อเดือนที่สำคัญเหนื่อยน้อยกว่าด้วยค่ะ
วิธีการทำกุหลาบโลแก้วอันดับแรก
กุหลาบสดใช้ดอกที่สวยสมบูรณ์ที่สุด
เริ่มบานร้อยละหกสิบจากนั้นค่อยๆใส่ทรายซิลิเกตเข้าไป
ระหว่างกีบดอกให้ทั่วทั้งดอก
แล้วใส่ไว้ในกล่องพลาสติกไปอีกประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วัน
เสร็จแล้วค่อยนำออกมาบรรจุลงในโหลแก้ว
ขายได้ตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันขึ้นอยู่กับขนาดค่ะ
กุหลาบสดมันจะอยู่ได้ให้คุณไปดูแลดียังไง
ก็ไม่เกินห้าวัน มันก็จะเหี่ยว

ที่มันจริงๆก็คือมันจะเป็นของจริงที่อยู่ได้นานจริง

เราก็สื่อเขารู้อย่างนี้ว่ามันจะเป็นความรักจริงที่ยั่งยืน
หลาบโลแก้วเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลวาเลนไทย
หลายคนเลือกมอบกุหลาบโลแก้วแทนการให้ดอกไม้สด
ทำให้ก่อนหน้านี้ไร่ปฐมเพชรต้องผลิตวันละไม่ต่ำกว่า สองร้อยถึงสามร้อย ชิ้นเลยค่ะ
จากทั้งปีจะผลิตอยู่ที่ประมาณ หกพัน ชิ้น
เบื้องหลังความสำเร็จของการเพิ่มมูลค่าสินค้าทางการเกษตร
ส่วนหนึ่งมาจากการผลักดันช่วยเหลือของธนาคารเพื่อการเกษตร
และสหกรการเกษตร หรือธกสนั่นเองค่ะ
ในลำดับแรกเนี่ยเราเราไปส่งเสริมในเรื่องของการให้ สินเชื่อเพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยมีเงินทุนไปประกอบอาชีพในด้านการเกษตรนะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ควบคู่กันไปในเรื่องของการพัฒนา นะพัฒนาเกี่ยวกับกระบวนการในการผลิตการแปรรูปหรือการ
สินเชื่อกับเรื่องของ การพัฒนาลูกค้าด้วยควบคู่กันไปนะครับ ปัจจุบันกุหลาบโหลแก้ว
ขายที่หน้าร้านไร่ปฐมเพชรเป็นหลัก

ขณะที่ทกศได้เข้ามาช่วยเรื่องตลาดนำการผลิต

หากตลาดกว้างขึ้นก็จะส่งผลดีต่อเกษตรกรที่ปลูกกุหลาบ
ไปจนถึงผู้ประกอบการอย่างครบวงจรเลยค่ะ
ธีรเดชคงเฉลิมวัดถ่ายภาพ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
มันอยู่ไอเดียแล้วก็ความสร้างสรรค์จริงนะครับ